ดูนาฬิกาช่วงเที่ยงๆแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแน่นอนเราต้องมาติดตามกันเพราะว่าเราจะเอาสีสันเอาเรื่องกินเรื่องเที่ยวเนี่ยมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในนี้เลยเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย เดี๋ยววันนี้ต้องทำท่า ด้วยเหรอ?
ใช่ต้องทำท่าอันนี้ฉันพูดใหม่เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทย
แบบนี้แหละค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูนะ แบบนี้
เพราะว่าวันนี้พาไปดูทั้งฉลามวาน
พาไปกินทั้งมะม่วงกวนกัญชาอุ้ยแล้วก็พาไปที่นี่ด้วย
โอ้โหคุณผู้ชมคุณทัศนัยนี่ไม่ใช่แฟมภาพนะ
แต่นี่เป็นบรรยากาศเมื่อคืนเลยอะ
คุณคิดดูสิเราห่างหายบรรยากาศแบบนี้ไปสองปีจะสามปีได้ไหม
เนี่ยพอเปิดประเทศเต็มร้อยนักท่องเที่ยวเขาบอกว่า
ที่นี่ถือว่าเป็นปฏิทินการท่องเที่ยวเลยที่ยังไงก็ต้องมา
เมื่อคืนนี้นะชาวไทยชาวต่างชาติมากันเป็นหมื่นตรงชายหาดริ้นค่ะ
แล้วอย่างที่เมื่อกี้คุณทัศนัยเล่าข่าวไปคืนที่พระจันทร์เป็นไงนะ
เต็มดวงค่ะก็เนี่ยมาตรการรักษาความปลอดภัยมาตรการโควิดเขาก็มี
มาตรการป้องกันอย่างเต็มที่ถือว่าทำให้ผู้ประกอบการโรงแรมที่พักร้านอาหารเนี่ย
เขาจัดต่อเนื่องมาสามสิบกว่าปีจัดมานานแล้วนะ
ชายหาดริ้นเกาะพังงานแห่งนี้โอ้โหเต็มที่แล้วดูพระจันทร์สิ

ปาร์ตี้กันแล้วเต้นกันแล้วหิวพาไปกินก๋วยเตี๋ยวกับส้มตำลาโตด

สาหร่ายท้อง ถิ่นของสตูลเขา เขาเอามาใส่ส้มตำเอามา ใส่ก๋วยเตี๋ยวกินแทนผัก อา อ๋ อค่ะ

ไม่ค่อยได้เห็นแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินที่ชื่อว่าลาโตดลาโตดในภาษาใต้ถ้าเกิดว่าสะกดผิดพูดผิดต้องขออภัยนะ

เขาพูดกันประมาณนี้แหละลาโตดนี่แหละคุณผู้ชม
นะฮะเออมันก็แปลกดีเหมือนกันเขาเอาไปใส่ทั้งส้มตำไปใส่ทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วเอาไอ้สาหร่ายที่เรียกว่าลาโตะเนี่ยใส่เข้าไป

นะฮะสาหร่ายอันนี้ลาโตดเนี่ยมันชอบขึ้นตามเกาะไปตามเขาเรียกว่าไปเกาะตามกระชังปลา

มันไปเกาะตามกระชังปลาทานได้ตามฤดูกาลเท่านั้นกับช่วงนี้แหละที่มันเกาะนี่แหละ

รสชาติมันจะจืดแต่ว่าถ้าเกิดเคี้ยวไปมันจะกรุบหน่อย

มันจะไม่ได้มีความขมความหวานความเปรี้ยวใดหรอกคุณผู้ชม
นะฮะทีนี้เนี่ยเขาเอาไปทานแทนผักอ่าคุณจะกินส้มตำคุณก็เอาเอาลาโตดแก้มเข้าไปก็เข้ากันได้ดีนะฮะ
ก๋วยเตี๋ยวก็ใส่ลาโกดเข้าไปเออมันก็เข้ากันได้ดี

เด็ดของร้านนี้ชื่อว่าร้านมาดีตั้งอยู่ริมสะพานครองปันนังภูเหล่า

ชามนึงสี่สิบบาทเห็นไหมใส่ลาโตดเข้าไปเออใส่สลายกับก๋วยเตี๋ยวเข้าไป
น่ากินนะคุณรสชาติมันก็น่าจะอร่อยกรุบหน่อย
ใครสนใจไปได้ครับร้านนี้อย่างที่บอกไปว่าอยู่ที่ริมสะพานครองปะนังปุเหล่าครับ
ที่ตำบลเจ๊บินหลังอำเภอเมืองสตูนเปิดสิบโมงเช้าถึงสองทุ่มเลย
นี่เห็นเขียวเต็มชามนี่คืออันนี้ยังไม่ใช่สายเขียวยังไม่ได้มีกัญชา
ไม่ใช่ไม่ใช่มีแต่สาหร่ายอะไรนะเขาเรียกสาหร่ายขนนกเหรอ
เออสลายขนนกหรือเวลาโตดนี่แหละ
ค่ะดิฉันพาไปดูหน่อยละกันกินคาวไปแล้วขอกินของหวาน
มะม่วงกวนแต่มะม่วงกวนของดิฉันเนี่ยฟินอารมณ์ดีดี
ค่ะ นี่ไง ใบกัญชา คุณ แล้วมะม่วงกวนกัญชาทำไม่ยากเลยนะ เพราะว่า มีใบอยู่ อืม
นี่เราพาคุณผู้ชมไปดูเนี่ยค่ะอยู่ที่อ่างทองนะคะ
มะม่วงกวนกัญชาของคุณป้าอาพรอยู่ที่อำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองเนี่ยนะ
ก็คิดค้นแหละทำเองเลยเอ๊ะทำยังไง ดีนะในเมื่อตอนนี้ปลดล็อกกัญชา แล้ว คือเรากวนมะม่วง แล้วเราก็ ลอ
เอาใบกัญชาสดมาวางบนถุงพลาสติกนะแล้วก็เทมะม่วงกวนทับด้านบน
เกลี่ยให้เรียบเอาไปตากแดดจบเลยจ้ะ ง่ายไหมล่ะ
ง่ายมากนี่กลายเป็นมะม่วงกวนใบกัญชาไม่ได้มีรสเฝื่อนไม่ได้มีรสขม
ไม่ได้มีรสเหม็นเขียวอะไรนะแต่ก็อย่างที่บอกค่ะคือคนที่จะทานอะ
จริงเราก็ต้องดูตัวเราด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดว่าบางคนเจอแบบแพ้
แพ้สารในกัญชาเนี่ยอาจจะได้รับอันตรายหญิงตั้งครรภ์ก็ไม่ควรไปทานอะไรแบบนี้ใช่ไหม
ค่ะ เออก็ทานให้มันแค่พอเหมาะแล้วก็ถูกวัตถุประสงค์ด้วย ใช่
เอาทานมะม่วงกวนผสมใบกัญชาเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมและคุณอริยาไปรูปหัววาน

มันว่ายน้ำมาให้กับนักท่องเที่ยวได้ชม อุ้ยนี่มาใกล้มากอะ

ผู้ใหญ่เห็นยังว้าวเลยนี่ฮะคุณผู้ชมฉลามวานตัวใหญ่ยาวสักเจ็ดแปดเมตรได้
โผล่มาให้กับนักท่องเที่ยวได้รูปหัวอย่างใกล้ชิดมันไม่ได้ดุร้ายอะไรเลยนะมันแบบคุ้นชินกับคนมาก
แล้วพยายามจะว่ายน้ำตามเรือมาเล่นกับนักท่องเที่ยวด้วย
เป็นเรือของคนที่ไปทริปตกป่าคุณผู้ชมที่อ่าวหัวไซที่นครศรีธรรมราช

ฉลามวานตัวนี้เนี่ยนะฮะคือเขาบอกว่ามันอยู่ในจุดที่เป็นจมซากเรือปัญจันทร์
เป็นเรือเหล็กขนาดใหญ่ที่มันอยู่ก้นทะเลแล้วมันก็จะว่ายอยู่แถวนี้แหละ
จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพราะว่าปลามันจะเยอะและคาดว่าน่าจะเป็นแหล่งที่อยู่ของมันแหละ
แล้วมันก็คุ้นชินกับคนคนก็จะไปหามันบ่อย
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะไปดำน้ำต้องเจอฉลามวานแบบนี้
แล้วก็มันก็แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของระบบนิเวศด้วยค่ะ
อันนี้ก็เป็นเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยใช่ไหม

ใช่ครับมีท่าด้วยนะคุณผู้ชมอย่าลืม